คุณผู้ชมเมื่อวานนี้มีข่าวใหญ่นะคะแล้วก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เช้าวันนี้ด้วยนะคะสำหรับการประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
หรือสนชที่มีการประชุมนัดพิเศษค่ะ
โดยที่ประชุมสนชนะคะได้รับทราบมติของคณะรัฐมนตรี
ทูลเชิญสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกร

โดยประธานสนชเตรียมนำความขึ้นกราบบังคมทูลเชิญ
ขึ้นทรงราชภายในหนึ่งหรือสองวันนี้ค่ะ
บัดนี้ ราชบัลลังก์ว่างลง

สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช

ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์

ช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว
คณะรัฐมนตรีจึงขอแจ้ง
ให้ประธานรัฐสภาทราบ และประธานรัฐสภาเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อทราบ และให้ประธานรัฐสภาอัญเชิญองค์พระราชทายาทขึ้นทรงราชย์
เป็น พระมหากษัตริย์สืบไป

อัญเชิญ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช
เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์
สยามกุฎราชกุมาร ขึ้นทรงราชสืบราชสันตติวงศ์
เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของประชาชนชาวไทยสืบไป
ตามบทบัญญัติของ รัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ประกอบมาตราสอง ของรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ยี่สิบสาม
ท่านสมาชิกครับ ในโอกาสอันเป็นมหามงคล
ผมขอให้ท่านสมาชิกทุกท่าน โปรดยืนขึ้น
เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวาย
พระพรชัย แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลใหม่

ขอได้โปรดกล่าว กดปุ่มกดปุ่ม คำถวายพระพร
พร้อมกัน ขอขอ
ซึ่งก็คือหลังจากนี้จะนำความกราบบังคมทูลเชิญ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกร
สยามกุฎราชกุมารขึ้นทรงราช
ขณะนี้สำนักพระราชวังยังไม่ประสานมาว่า
จะให้นำความกราบบังคมทูลอันเชิญในวันใด
ส่วนขั้นตอนหลังจากทูลอัญเชิญแล้ว
จะมีการประกาศแจ้งให้ประชาชนทราบ
อย่างไรค่อยมาว่ากันในรายละเอียดรายละเอียดอีกครั้งนะคะ
ขณะที่สื่อมวลชนต่างประเทศได้ให้ความสนใจ

รายงานการประชุมสนชเป็นกรณีพิเศษ
และให้ข้อมูลถึงแนวทางในการปฏิบัติ

ซึ่งก็คือการที่ประธานสนช.
จะต้องนำความกราบบังคมทูลเชิญ
องค์พระราชทายาทขึ้นทรงราช
สืบสันตติวงศ์ต่อไป
เช่นเดียวกับเว็บไซต์สถานีโทรทัศน์อัลจาซีรา
ที่รายงานว่าการแจ้งต่อที่ประชุมสนช.

หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

น่าจะใช้เวลาไม่กี่วัน
ส่วนเว็บไซต์ Straits Times ของสิงคโปร์ระบุว่า

ในรัชกาลที่สิบของราชวงศ์จักรี
ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่มีอายุกว่าสองศตวรรษ

ที่ตรัสตอบคำถามผู้สื่อข่าว
ถึงแรงกดดันต่างว่า

การเป็นปลาตัวหนึ่งนั้นเป็นอย่างไร
ในขณะที่คุณเป็นปลาอยู่แล้ว
มาเป็นส่วนหนึ่งของรายงานด้วยค่ะ